เมื่อวานที่ชลบุรีเนี่ยโอ้โห ทั้งลมทั้งฝนนะคะมากันพร้อมเพรียง

แล้วจะบอกว่าโดยเฉพาะที่ศรีราชาเนี่ยหนักเลยนะคะ
ลมที่มันกระโชกแรงเนี่ยฝนที่มันตกหนัก
ปรากฏว่ายังไงล่ะพอตกหนักเสร็จปุ๊บ
รถที่เขาบรรทุกเครื่องเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้ามา
ของได้รับความเสียหายแต่ว่าเคราะห์ดีนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในวัดหนองค้อตำบลหนองขามค่ะ
ที่ศรีราชาชนบุรีนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็ไปถามเจ้าอาวาส
คือมูลค่าความเสียหายก็นับแสนบาทเหมือนกันนะคะ
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อน
แล้วก็ฝนฟ้าลมที่มันตกมาแรงมากเมื่อวานที่ชนบุรีค่ะ
ใช่ค่ะและยังคงอยู่ที่ศรีราชานะคะ
เพราะว่าฝนมันตกหนักเนี่ยและมันยังคงติดต่อกันหลายชั่วโมง
มีลมเพิ่มมาอีกหลายพื้นที่ในศรีราชาสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
น้ำท่วมขังน้ำเนี่ยเอ่อล้นขึ้นมาท่วมถนน
มาท่วมบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะจุดที่นะคะ
ไปถ่ายมาก็คือชุมชนตลาดฉลองตำบลสุรศักดิ์
น้ำที่ไหลมาจากที่สูงมันไหลมาตามท่อระบายน้ำ
มันก็เอ่อออกจากท่อระบายน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน
สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ถนนอยู่ในซอยต่างเนี่ยนะคะน้ำพอมันสูง
รถจักรยานยนต์ไม่สามารถใช้ไม่สามารถสัญจรได้
ประชาชนที่อยู่ข้างถนนก็ต้องเก็บข้าวของไว้ที่สูง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือทั้งการช่วยจัดเก็บของ
โดยเร็วด้วยความร่วมมือทั้งจากเจ้าหน้าที่และก็ประชาชนนะคะ
ไปดูที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยค่ะที่ปากท่อโอ้โหคุณ
ค่ะนี่ทั้งลมทั้งฝนมันแรงมากอะค่ะเมื่อวานเนี่ยฝนตก
ต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงเลยนะคะแล้วน้ำมันก็ท่วมค่ะ
น้ำท่วมก็เลยทำให้รถที่แล่นผ่านบริเวณบนถนนสายปากท่อทุ่งหลวง
บริเวณสำนักสงฆ์เขาเด่นชัยคีรีค่ะ
บางคันต้องจอดริมถนนบางคันถึงขั้นต้องขับค่ะ
หลบฝนขับหลบพายุเข้าไปในจอดในสำนักสงฆ์
พอหลังฝนซาปุ๊บ
ฟ้าก็เริ่มสว่างฟ้าก็เริ่มใสนะคะไปตรวจสอบเพิ่มเติม
แล้วทำให้ไฟฟ้าในพื้นที่ดับนานหลายชั่วโมงเลย
นอกจากเสาไฟฟ้าที่มันหักโค้นลงมาแล้ว
สนขนาดใหญ่ก็ล้มขวางถนนค่ะ
บริเวณปากทางเข้าวัดเขาสุธาวาสก็คือวัดเขาหลักไก่อะ
ทำให้รถที่ผ่านไปผ่านมาติดทั้งขาเข้าขาออกนะคะเพราะเจ้าหน้าที่เองก็ต้องใช้เวลาในการเข้าเคลียร์ถนน
สุดท้ายก็เคลียร์ได้รถก็โล่งนะคะฟ้าก็สว่างนะ ค่ะ